คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของวีรบุรุษที่เสียชีวิตจากภารกิจในครั้งนี้
ก็คือเรื่องของจ่าแซมจ่าเอกสมานกุนันนั่นเองนะคะ
คงมีคนให้กำลังใจครอบครัวของจ่าเอกสมานเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะรวมถึงมีกิจกรรมต่างที่จัดเพื่อจ่าแซมด้วยนะคะ
ทีนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการจัดงานศพที่บ้านเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันก่อนค่ะ
ตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้เนี่ยมีประชาชนมาจากทั่วทุกสารทิศจริงนะคะ
รวมถึงมีนักร้องรุ่นใหญ่อย่างคุณอาดาวใจภัยจิต ตัวแทนสมัชชาจิตอาสาชาวใต้
แล้วก็ยังมีหน่วยงานราชการภาคเอกชนทั้งในแล้วก็ต่างจังหวัดค่ะ
รวมถึงคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศ เดินทางไปเพื่อที่จะไปแสดงความอาลัยแด่จ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซมนะคะ
ไปที่วัดบ้านหนองคูที่ตำบลเมืองหงส์อำเภอจตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งนอกจากมาแสดงความเสียใจแล้วก็มาให้กำลังใจกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของจ่าแซม
แล้วก็สะดุดีในความกล้าหาญความเสียสละที่สละชีวิตเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ
ส่วนทางด้านฝ่ายจัดเตรียมเมนเคลื่อนที่ก็เริ่มติดตั้งไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้เสร็จก่อนถึงวันงานพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ
ก็คือวันเสาร์หน้านะคะสิบสี่กรกฎาคม
ทางด้านคุณพ่อวิชัยกุนันและคุณแม่วลีพรกุนันคุณพ่อคุณแม่ของจ่าแซมเนี่ยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ของจ่าแซมก็ดีใจแล้วก็ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ
บอกว่าขอให้นำทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาได้อย่างปลอดภัย
รวมถึงคุณพ่อคุณแม่บอกด้วย บอกว่าขอให้ดวงวิญญาณของลูกชายเนี่ยไปช่วยเหลือไปคุ้มครอง ให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จและทุกคนปลอดภัย
ไปฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่หน่อยนะคะ
ภารกิจนี้ให้สำเร็จ แทนพี่แสบด้วยนะคะ พี่แสบคงอยู่ที่นั่นแหละพี่ เขาช่วยพวกพี่อยู่ พี่เอาน้องออกมาให้ได้นะมันเป็นความหวังของเขา มันเป็นความตั้งใจแต่เขาทำไม่ได้ ยังไงก็ฝากพี่ๆหน่วยซิลสู้ๆนะคะ ครับ ครับ
เอาคุณพ่อครับ ถ้าดวงวิญญาณของแอมยังอยู่ตรงนั้น คุณพ่อจะฝาก ให้กำลังใจกับคณะที่ไปช่วยยังไงอีกบ้างครับ
ก็ ขอให้ ดวงวิญญาณของลูกอยู่ที่นั่น ขอให้ลูกจงดลบันดาลให้หน่วยซิลทุกคนทำงานอยู่รอดปลอดภัยให้ สิบสามคนนี้ออกมาด้วย สมบูรณ์แบบที่สุด ครับ
คุณผู้ชมคะเสียงสัมภาษณ์แรกผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้คือคุณวลีพรกุนันเป็นภรรยาของจ่าแซมนะคะ
ส่วนทางด้านคุณดาวใจภัยจิตก็ได้แสดงความชื่นชมในความกล้าหาญความเป็นวีรบุรุษของจ่าแซม ที่สละชีวิตด้วยการทำดีเป็นที่น่ายกย่อง แล้วก็จารึกไว้ในใจตลอดไป ฟังเสียง
คิดว่าวันนี้ต้องให้ได้อะยังไงจ๋าแซมก็ต้องคุ้มครองทุกคนให้ปลอดภัย
ก็โดยปกติเขาเป็นคนช่วยคนอยู่แล้วนะคะ
จะดูจากผลงานเขาเหรียญเขาประกาศนียบัตรเขาเนี่ยไม่มีที่จะใส่เลยนะคะเขาเป็นคนที่มีจิตอาสาจริงๆนี่เราเป็นคนที่ไม่รู้จักกันนะคะใจเรายัง เป็นอย่างเงี้ย เสียใจกับครอบครัวเขามากแล้วก็เสียดายแต่ว่าเขาตายอย่างยิ่งใหญ่ค่ะเขาเป็นเยี่ยงอย่างของคน อื่นๆนะคะให้ปฏิบัติตัว
เขาคนทุกคนต้องตายแต่ถ้าจะตาย ตายในหน้าที่ตายด้วยความเสียสละเนี่ยมันยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ คุณผู้ชมครับในโลกโซเชียล
ยังมีการแชร์เรื่องราวของจ่าเอกสมานหรือว่าจ่าแซมนะครับแล้วก็มีแฮชแท็กวีรบุรุษถ้ำหลวงแฮชแท็กช่วยครอบครัวจ่าแซมแฮชแท็กบัญชีร่วมบริจาคนะครับแล้วก็มีข้อความเกี่ยว
กับจ่าแซมบอกว่าที่มาของคำว่าการเสียสละลมหายใจตัวเองเพื่อต่อลมหายใจให้ผู้อื่นคือการเสียสละที่เป็นเกียรติยศสูงสุดในชีวิต

ดังนั้นทางต้นสังกัดเองบริษัทท่ากาศยานไทยจำกัดนะครับ
ก็ได้มีการจัดโครงการ

ให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมการบริจาคสมทบทุน
เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของจ่าแซมได้นะครับ
ซึ่งจ่าแซมจริงแล้วปัจจุบันก็

คือพนักงานการท่ากาศยานไทย
ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ตระเวนระงับเหตุ
ฝ่ายรักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
แต่ในอดีตนั้นก็เป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจม
ซึ่งจ่าแซมเสียชีวิตจากการปฏิบัติภาร
กิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยหมูป่าอาคาเดมี่

ร่วมบริจาคได้ที่บัญชีนะครับ

โดยนางวลีพรกุนัน
นางวลีพรก็คือภรรยาของจ่าแซมนะครับ

สาขาท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็มีระยะเวลาร่วมบริจาค สิบ วันนะครับ

จนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ

ของจ่าแซมก็สามารถร่วมการบริจาคได้

โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้

หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ นั่นเองครับ

คนที่บริจาคให้กับครอบครัว

หรือว่าจ๋าแซมเนี่ยยอดบริจาคเนี่ย
พุ่งสูงไปกว่า สาม ล้านบาทแล้วนะคะ
คุณผู้ชมโดยหลังจากที่

หลังจากที่เข้าไปช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวง

ทางสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่ง
เพื่อสุขภาพไทยก็มีการจัดงานนี้

เป็นการจัดงานวิ่งเพื่อหารายได้

สมัครเข้าร่วมกิจกรรมแล้วไปวิ่งที่ไหนก็ได้ค่ะ

ดาวน์โหลดตัวบิป
ติดเสื้อผ่านทางเว็บไซต์

แสดงตนว่าได้เข้าร่วมกิจกรรมแล้ว

มีคนสมัครมากถึง สองพันสี่ คน

ที่สวนลุมโดยยอดรวม

อกจากนี้ก็ยังมีการเปิดรับบริจาคเงิน
เพื่อที่จะส่งต่อให้กับครอบครัว

เมื่อเวลาหกโมงเย็นของเมื่อวานนี้เนี่ย

สูงถึงสามล้านสองแสนบาทนะคะ

เพลิงศพจ่าเอกสมานกุนัน
จะจัดขึ้นวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม